มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าร้านสะดวกซื้อค่ะที่นครราชศรีมานะคะ

เขานั่งกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกันที่หน้าร้านสามคน

อยู่ดีมีผู้ชายขี่รถจักรยานยนต์กันมาสองคนนะคะออกมาจากซอย

มึงเก๋าเหรออืม

แล้วก็ไปไล่ทำร้ายร่างกายวัยรุ่นสามคนนี้ มีสองคนเนี่ยหนีไปได้ทัน ครับ
คนหนึ่งถูกรุมทำร้ายร่างกายจนเจ็บหนักเลยอะค่ะคนที่ถูกรุมเจ็บหนักเนี่ยอายุแค่สิบหก
แล้วหน้าร้านสะดวกซื้อมีกล้องวงจรปิดไงบันทึกภาพเอาไว้ได้ชัดเจนเดี๋ยวลองไปดูภาพกันก่อน
เนี่ยค่ะเนี่ยก็คือร้านสะดวกซื้อนะคะตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครราชศรีมา
ตีสอง ยี่สิบเจ็ดเมษายนที่ผ่านมาค่ะ คนที่เจ็บหนักเลยจนสลบเนี่ยนะอายุสิบหกนะคะ
หัวแตกเลือดไหลเต็มพื้นเลยเจ้าหน้าที่กู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ดต้องช่วยกันปฐมพยาบาล
แล้วก็นำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
ทีนี้ค่ะแม่ของคนเจ็บเนี่ยนะคุณแม่ทิพรดาสงขุนทศอายุสามสิบห้าบอกว่า
แล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่าคนร้ายเนี่ยมาทำร้ายลูกทำไม
แค่เพิ่งสิบหกไม่ได้กินเหล้าไม่ได้อะไร
แค่ไปเล่นเกมกับเพื่อนบ่อยๆแค่นั้นเอง ครับ เขาจะออกไปเล่นเกมทุกคืนอย่างนี้แหละค่ะ เขาเพื่อนเขามารับที่บ้านไม่ได้เอารถไปเอง ก็ออกไปก็ เล่นเกมก็แบบอย่างเงี้ย ก็เหมือนจะรัก

แล้วก็จากการไปคุยกับเพื่อนของผู้บาดเจ็บนะคะอายุสิบห้าก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยกัน
ก็วิ่งหนีกันด้วยกันเนี่ยค่ะเขาเล่าให้ฟังว่าเขาก็ไปนั่งกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกัน
อยู่หน้าร้านสะดวกซื้อสามคนนะคะคือเขาไปเล่นเกมกันมา เล่นเกมเสร็จหิวก็ไปนั่งกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกัน ครับ
แล้วก็มีผู้ชายขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากซอยมากันสองคนนะคะเนี่ยแล้วก็มาจอดหน้าร้าน
แล้วก็ถามว่ามึงเก๋าเหรอพูดจบปุ๊บต่อยเลยอะไล่ต่อยเลยอะ
แล้วก็บอกด้วยว่าเดี๋ยวยิงเลยแล้วก็เอามือคล้ายจะไปหยิบปืนที่พกมา
เด็กสามคนนี้ก็เลยตกใจไงวิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิง
แต่ว่าคนร้ายเนี่ยวิ่งตามเพื่อนวัยสิบหกทันอีกสองคนหนีไปได้
น้องเขาบอกว่าไม่รู้เลยนะไม่รู้สาเหตุเลยว่ามันทำร้ายเขาทำไม
ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแล้วก็ไม่เคยไปมีเรื่องอะไรกับใคร

มึงเก๋าเหรออย่างเงี้ยครับ แล้วเขาก็เดินลงมาเปิดผมเลยครับ
ทีนี้พอเดินมาสักพักเขาก็เดินตรงหน้าเซเว่นนะครับ
เขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวกูยิงแม่งเลยแล้วก็มีด
แม่ของน้องที่ได้รับบาดเจ็บก็แจ้งความเอาไว้แล้วนะคะที่สพโพกลาง
ตำรวจบอกว่าก็เนี่ยเดี๋ยวดูภาพนี้แหละจากกล้องวงจรปิดนี่แหละ
ก็จะติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไป
เนี่ยเนอะเวลาเด็กอยู่กันดึกบางทีมันน่ากลัวเจออะไรก็ไม่รู้
คือออกจากบ้านไป ยามค่ำคืนแบบนี้เนี่ยใช่

นี่ก็ตีสองเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ครับ